ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการจับกลุ่มทั้งสามผู้ต้องหานี้นะคุณ
คือทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์แม่ของนายหน่อยนินเทศนะครับ
ซึ่งแม่ของนายหน่อยนินเทศก็คือนางทองหล่อนินเทศ
คือเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเครียดทั้งวันร้องไห้ตลอด

ซึ่งท้ายที่สุดจากผู้สิทธิ์ของเรารายงานเมื่อเช้านะ
นายหน่อยเข้ามอบตัวเองนะฮะ
จำนวนต่อการปิดล้อมจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนทางด้านของนางสาววัสดานินเทศพี่สาวของนายหน่อย
เธอก็เล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่นายหน่อยโดนจับกลุ่ม
คือบอกว่าพี่เสียใจนะที่น้องชายทำแบบนี้
หลังจากที่เกิดเรื่องน้องก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย
หลังจากที่น้องย้ายไปทำงานที่ชนบุรี
แล้วก็ไม่รู้ว่าที่น้องหลบหนีการจับกลุ่ม

บอกว่ายาเสพติดที่ตำรวจจับได้มันไม่ใช่ของน้อง

มันเป็นของเพื่อนที่มาฝากไว้แล้วเพื่อนก็ไปบวชเป็นพระ
แต่ตัวเขาเองต้องไปรับผิดแทน
ต้องถูกจับกลุ่มเขาเลยอยากหลบหนี
ใช่ค่ะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังทั้งเสียงแม่
แล้วก็เสียงพี่สาวของ
นายหน่อยหน่อยนะคะ

ทำขึ้นมาได้เราก็ไม่รู้มาก่อนด้วย
รู้เมื่อวานก็ช็อกเลยแต่ก็ยังไม่ได้บอกแม่
แม่มารู้ตอนมืดก็อยากบอกเขาว่าให้เขามอบเถอะ
แต่เหตุมันก็เหมือนกับว่ามันบานปลายขึ้นไปแล้วอะ
มันใหญ่โตไปแล้วอะเขาสามารถกล้าทำตรงนี้แล้วเขาจะ
อันนี้หรือเปล่า สรุปกันอีกครั้งจับครบแล้วนะครับ
นายหน่อยนายบาสชาวต่างชาติแล้วก็นางสาวสิรินภานะครับ
ส่วนผู้ช่วยก็คือนางสาวสุนิสาซึ่งเป็นแฟนของนายหน่อย
แล้วก็มีผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งคนจับได้ครบนะครับทั้งห้าคนนะครับ